ทำบุญกันจะนี่เลยนะคะ
ทำบุญวันคล้ายวันเกิดค่ะของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ไปจังหวัดกำแพงเพชรหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะ
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเขาเกิดวัน ลึกวันคล้าย
วันเกิดคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
คือถ้าแม่พึ่งพุ่มพวงอยู่นะตอนนี้ก็จะห้าสิบเก้าปีแล้วนะคะ
งานนี้ค่ะนำทีมนักร้องโดยพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์
น้องสาวของแม่พึ่งนะคะ
เป็นไปบอกเลยว่าด้วยความอบอุ่นมากนะคะ
เหมือนกับแม่พึ่งเนี่ยยังอยู่กับทุกคนตลอดเวลาเลยค่ะ

แล้วก็วันนี้ใครที่มานะคะ วันนี้พี่พึ่งอายุครบ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ
เดี๋ยววันนี้คิดว่าพี่พึ่งต้องรับรู้ในสิ่งที่
แฟนเพลงของพี่พึ่งจะทำเค้กให้เขาทุกที่
ต้องขอบคุณทุกๆปีนะคะที่แฟนเพลงมารวมตัวกันนะคะแล้วก็
ยังรักคิดถึงแล้วก็คำว่ารำพึงจิตหารกับพุ่มพวงดวงจันทร์ขอบคุณมากๆ
แฟนเพลงที่คิดถึงก็ไปรวมตัวกันเยอะนะคะ
แต่อีกหนึ่งสีสันเนี่ยค่ะช่วงหัวค่ำเนี่ยค่ะมีการขึ้นเวทีขับร้องเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงด้วยนะคะ
เหล่าศิลปินที่มาร่วมงานก็สนุกสนานพร้อมสร้างสีสันในงานให้คึกคักสุดไปเลยนะคะ

รอลุ้นว่างวดนี้แม่พึ่งจะมาให้โชคกันอีกหรือเปล่า